คุณผู้ชมค่ะล่าสุดเมื่อช่วงสองทุ่มค่ะ
คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพูนี่นะคะ
ภาพล่าสุดเมื่อตอนสองทุ่มนี่เอง
ไปเยี่ยมคนเจ็บจากเหตุการณ์นี้
และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ ก็สำหรับผู้ที่บาดเจ็บรักษาตัวอยู่ยืนยันว่าจะช่วยชีวิตอย่างเต็มที่จะไม่ให้มีตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่ม ปลัดกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยทางคุณหมอนะคะ
ก็จะทำงานอย่างเต็มที่ในการช่วยเหลือคนเจ็บค่ะ

ไปโรงพยาบาลต่างๆในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูและจังหวัดอุดรธานี เนื่องจากมีผู้บาดเจ็บด้วย เป็นยังไงบ้างครับ เราต้องการให้ตอนนี้ตอนนี้อย่าเพิ่งถามไปเลยนะเอา คนที่บาดเจ็บ
ก็ได้สั่งการให้มีการเตรียมพร้อม ทางการแพทย์ อย่างเต็มที่ นะครับตอนนี้ผู้บาดเจ็บทุกรายเนี่ยได้ เข้าถึงหมอแล้วอยู่ที่โรงพยาบาล ทั้งที่อุดรห้า
หนักหน่อยก็ไปที่อุดร ที่หนองหนองบัวลำพูมีมีมีทั้ง บาดเจ็บมากแล้วก็ มีแบบปลอดภัยแล้วนะครับ คุณผู้ชมคะก็จะให้ทางกรมสุขภาพจิตนะคะ

เยียวยาจิตใจให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างเต็มที่ค่ะ